สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
พี่น้องภาคใต้ในวันนี้นะคะฝนเริ่มสลายตัวฟ้าเริ่มเปิดนะคะ
ในขณะที่ลมหนาวพัดแผ่ลงมาถึงภาคกลางยังสัมผัสได้ถึงลมเย็นๆค่ะ
แต่ลมหนาวหนักเนี่ยจะมาในช่วงปีใหม่นะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องเตรียมรับมือค่ะ
ภาคเหนือและภาคอีสานนะคะในระยะนี้ยังคงมีลมหนาวเย็นอยู่
เพราะฉะนั้นนะคะเกษตรกรต้องระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา
ไม่ตักพดผลนะคะข้ามคืนในขณะที่ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ
ต้องใช้น้ำอย่างประหยัดค่ะให้พืชแก่น้ำตามความเหมาะสมกันด้วย
ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ค่ะ
อ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะ
บริเวณที่เสี่ยงภัยเนี่ยคุณผู้ชมต้องเตรียมรับมือนะคะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนนะคะ
เมืองโมเหอเมืองที่อยู่สูงที่สุดของประเทศจีนค่ะ
เอาน้ำร้อนสาดขึ้นไปบนฟ้านะคะ
น้ำร้อนเนี่ยจากร้อนกลายเป็นหิมะค่ะ
เป็นฝุ่นฟุ้งแบบนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ